ท่านผู้ชมครับโหมโรงก่อนศึกแดงเดือดในเมืองไทยนะฮะ

นี่ล่าสุดเมื่อเช้ามืดเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม

แฟนเลี้ยวภูแฟนแมนยูเขาก็มาวิ่ง

เหมือนกับเป็นบรรยากาศแหม่โหมโรงกันก่อน
ก่อนที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้จะดูเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถานแต่นี่

คนบอกอุ้ยนี่แฟนแมนยูนี่เขาเหมือนกับ คงจะรวมตัวกันมาใส่เสื้อมาเอาปี๊บ

ก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่า

ก็แล้วแต่จะคิดนานาจิตตังค์

เพราะว่าฤดูการที่ผ่านมาผลงานมันก็ย่ำแย่จริงนะ
ยอมรับใช่ไหมโอ้ถึงกับสำลักเลยเหรอคะ แต่
แต่มันมีประเด็นนอกจากเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสม
ใช่ไม่ใช่อย่างไรอะไรต่างนานาก็แล้วแต่เนี่ย

เสื้อแข่งของฤดูการใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นด้วย

เขาจะวางขายทั่วโลกพร้อมกันเนี่ยนะ

อ้าว แล้วทำไมเขามีใส่กันแล้วอะ
ผู้จัดการแข่งขันเนี่ยที่เขาจัดการแข่งขัน
เขาแจ้งประชาสัมพันธ์ล่วงหน้ามาตั้งแต่ขายบัตรแรกแล้วว่า
โดยเฉพาะวันที่จะไปชมในสนามนะราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย

ขอให้ทุกคนใส่เสื้อของแท้ลิขสิทธิ์เท่านั้น

จะเป็นเสื้อเก่าเสื้อใหม่เสื้อรุ่นไหนแบบไหนอะไรยังไงก็ได้
แต่ขออย่าไปใส่ของละเมิดลิขสิทธิ์

เพราะแน่นอนว่าต่างชาติเขาดูอยู่

ท่านผู้ชมฮะทีนี้พอมันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่า
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปยังกลุ่มแฟนหงกลุ่มนั้นนะ
ซึ่งความจริงแล้วเด็กหงแฟนหงทั้งหลายเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าโอ้โหจะมีแนวคิดที่ว่าต้องการล้อเลียนกัน

เขาก็แค่หยิกแกมหยอกเอามันสนุกสนานเฮฮาปกติ
แต่แบบนี้เนี่ยแฟนหงหลายคนเขาก็ไม่เห็นด้วย

พี่บูฮะ พี่บูบอบูนะฮะนามปากกาบอบู
บูรณิตรัตนวิเชียนเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดัง
นี่แฟนผีตัวยงผู้ที่ขายวิญญาณให้กับปีศาจแดงแมนยูไปแล้ว

พี่บูเนี่ยเมื่อคืนนี้ไลฟ์นะฮะ บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ค่ะ
เพราะกลุ่มคนที่สวมเสื้อปีศาจแดงแล้วเอาปี๊บมาคลุมหัวล้อเลียนกันเนี่ย
มาทราบตอนหลังเนี่ยคือแฟนคลับของหงแดง

ถามว่ามารู้ยังไงเพราะว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่เขาเนี่ยมาทำตรงนี้
เขาไปโพสต์เฟซบุ๊กนะประมาณว่าผมเนี่ยแหละต้นคิด
อ่าผมนี่แหละโอ้เป็นคนทำแบบนี้นี่เอง
แล้วเขาก็ไปส่องไปส่องไปส่องดูกันอ้าวคนนี้เด็กหงเนี่ย

ไม่ใช่เด็กผีเนี่ยมันก็เลยโป๊ะแตกขึ้นมา

พี่บูพูดถึงตรงนี้ยังไงเนี่ยนะฮะลองฟังดูนะฮะ
ตอนที่เขาอ้างความรับผิดชอบว่าเป็นไอเดียของเขาเนี่ย
เขาเขียนว่าเขาเป็นเด็กผีฮะผมก็คิดอ๋อสุดท้ายเป็นเด็กผี
ไม่น่าทำเลยก็บ่นแค่บ่นอยู่ในใจ ปรากฏว่ามีคนไปขุดลึกขึ้น
ลึกขึ้นลึกขึ้นแล้วก็เอามาแฉบอกเฮียจริงแล้วเขาไม่ใช่เด็กผี
เอาหลักฐานให้ผมดูโอ้โห พี่เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล

ผมว่ามันอย่างเงี้ยมันเรียกล้ำเส้นแล้ว มันเริ่มแบบเกินไปแล้ว มัน
มันไม่ใช่แบบอยู่อยู่ในโลก ที่มันอยู่ในอยู่ในความพอดีอยู่ในกรอบแล้วมัน
มันหลุดออกนอกกรอบแล้วมัน มันเกินไปอะพูดง่ายๆมันเกินไป
พี่บูนี่แหละ ผู้นำเข้าเรื่องของพรี่
เวลาพี่บูเขาจะพูดถึงเด็กหงเขาจะเรียกพวกพรี่อ๋อพรี่อ่าท่านผู้ชมฮะ
เราได้คุยกับแกนนำเด็กหงกลุ่มนั้นนะแค่กลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้
ซึ่งผมยืนยันว่าเพื่อนผมที่เป็นแฟนหงหลายคนเขาก็ไม่เห็นด้วย
แกนนำเด็กหงกลุ่มนี้เนี่ยที่มาทำแบบนี้ชื่อคุณอ้น
เราได้คุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นนักวิ่งแต่เป็นพวกนักวิ่งแฟนซี
ที่จะแบบเวลามีวิ่งที่ไหนเขาจะแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ที่เขาเคยไป
วันที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกเขารับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมปีศาจแดง
เป็นกลุ่มแฟนซีเข้าใจไหมเขาจะรับหน้าที่เป็นแต่งตัวแฟนซีแบบไหนแบบไหน
บังเอิญเขาเป็นเด็กหงแต่ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มแฟนซีปีศาจแดง
เขาก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีเขาก็เลยไปดูบรรดาพวกที่เป็นแฟนผีทั้งหลายอะ
แล้วไปเจอคลิปของดาราคนหนึ่งที่เขาเคยเอาปี๊บมาใส่คลุมหัว
ก็คือเป็นการแต่งตัวแฟนซีในลักษณะนี้ อ่า อันนี้คือที่มาของปี๊บ เสื้อ อันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่เสื้อแท้แน่นอน นะของจริงเขาจะวางขายแปดกรกฎาคม นั่นสิ
คุณอ้นบอกว่าขอชี้แจงหน่อยอย่างนี้คือวันนั้นก็คิดกันแค่ว่า
เราก็ต้องเราเป็นทีมปีศาจแดงเราก็ต้องใส่เสื้อปีศาจแดง
แล้วจะหาเสื้อทางไหนอะไรยังไงดีเขาบอกเขาเป็นแฟนหง
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเสื้อแต่ละรุ่นของแมนยูเสื้อเก่าเสื้อใหม่อะไรยังไง
เอาเป็นว่าเขาสั่งทางออนไลน์สั่งทางออนไลน์แล้วก็ได้มา
เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเสื้อชุดไหนฤดูการไหนอะไรยังไง
เราต้องใส่เสื้อเขาอะแต่เราไม่รู้จะใส่เสื้อเขาคืออะไร
บอกว่าเขาก็เข้าใจแล้วว่าเออมันเหมาะไม่เหมาะอย่างไร

ก็ฝากขอโทษไปยังแฟนบอลของทั้งเลี้ยวภูแล้วก็แมนยูด้วย
ยืนยันว่าจุดประสงค์จริงเนี่ยคือสร้างความสนุกสนานในงานเท่านั้น
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นแค่นักวิ่งแฟนซีที่เชียร์บอล

ขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวคุณอ้นเขาบอก

ขอโทษจริงๆขอโทษจากใจจริงเลยนะครับว่า
ผมก็โดนกระแสตอบกลับมามาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าด้วยการที่ผมก็บอกไปเลยว่า
แต่ทุกคนไม่ได้ขำกับผมด้วยอันนี้อันนี้ผมผมรับรู้แล้ว

นะครับว่า ผลกระทบมันนี่มันจะเกิดกับเราแบบนี้อีกไหม
เราไม่ไม่มาทำความรู้สึกอะไรพวกนี้
ให้เขารู้สึกแย่กับเราไปมากกว่านี้
เมื่อวานผมฟังไลฟ์ของพี่บูบอบู

คือถ้าถามว่าเหมาะไม่เหมาะอย่างไรเนี่ยพี่บูเขาบอกเปรียบไปเหมือนตอนเราเด็กอะ
แล้วเราเต้นเบรกแดนซ์อะไรได้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเต้นหน้าป้ายรถเมย์ ค่ะ
เพราะหวังว่าสาวจะมองแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เท่
แต่มันเป็นแบบโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนั้น

อะแม่ นี่ยังไม่เริ่มแข่งรู้สึกจะดุเดือดเหลือเกินจริงๆนะคะ